ส่วนบันเทิงไทยรัฐสุดสัปดาห์วันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเปิดโรงละครใหม่ของบ้านหุ่นละครเล็กโจลุยส
เขาบอกว่างานนี้เนี่ยมีตอนใหม่เพิ่มมาด้วย
แล้วก็ผสมผสานเทคโนโลยีร่วมสมัยเข้ามาด้วย

เราเคยมีเวทีขนาด ยี่สิบ เมตร สิบห้า เมตร อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เหลือแค่เจ็ดเมตร ลึกแค่สามเมตรห้าสิบ

แม้กระทั่งฉากขึ้นลงนี้ใช้เวลานี้มา
คนนี้นักแสดงจะต้องอยู่ที่สิบสองคน

จะต้องทำเอฟเฟคเองด้วยจะต้องทำอะไรเองด้วย

ฉะนั้นคงใช้เวลาในการซ้อมหนักหน่อย
ก็ตามกระแสจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ถึงกับหวือหวานักนะ
แล้วก็ยังคนไทยก็ยังไม่รู้จักทั่วไป

เราลองเทสซ้อมทุกอย่าง

ว่าเมื่อเมื่อได้ดูอย่างหุ่นใกล้ชิด

แต่อันนี้ อยู่ห่างกันหนึ่ งเมตร บัดนี้
เพราะฉะนั้นมันหลุดไม่ได้กับศิลปะการเชิดหุ่นที่สวยงาม
แต่เรื่องนี้จะสอนให้คนรู้ได้ยังไง
เป้าหมายเราก็มองแล้วเราอยากให้ทำให้คนไทย
แล้วก็คนยุโรปคนญี่ปุ่นได้เห็นศิลปะความสวยงาม
เทคโนโลยีเทคนิคต่างๆในการเชิดที่ดูอย่างใกล้ชิด
แล้วประกอบด้วยการแก้ไขในเหตุการณ์ปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นเราจะรู้เลยว่าณวันนี้

ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรแต่คือการแก้ไข

เพราะฉะนั้นเรื่องนรสิงหาวตารคือการแก้ปัญหาของพระนารายณ์ที่ต้องแก้
คือสอนให้รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองกำเริบแล้วคิดว่าตัวเองอะ

คนที่จะอยู่ในโลกนี้ได้ต้องใช้สมองและ
มีความซื่อสัตย์มีความยุติธรรม
ว่าเกิดยักษ์ตัวนี้มายังไง
เพราะเราคิดว่าตอนนี้โลกมันเปิดกว้างขึ้น

เพราะว่ามันก็ดีเป็นการเล่าเรื่องจากภาพมาสู่ตัวละคร

คนที่จะมาทำเด็กกับเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ทำ

เพราะการการแสดงใหม่ขึ้นมาก็ต้องอาศัยเด็ก

เพราะว่าเขาอยู่เจนนารีเรื่องนี้
แล้วก็จะเห็นว่าสังคมปัจจุบันนี้เด็กชอบอะไร
บางทีเราอาจจะโบราณไปแต่พวกนี้เขาทันกัน
เราก็ลองดูลองทำให้เขาทำ
แล้วก็คอยประคองเขาว่าอันไหนที่มันเป็นขนบอันไหนที่เป็นธรรมเนียม
ต้องเอาไว้ อันไหนที่อยากจะสร้างสีสันใหม่ๆ
ลองคิด create มาเพราะว่าโลกของเขาเดี๋ยวนี้

แล้วเด็กพวกนี้จะเข้าใจในภาษาภาษา

ผมถามว่านะใช้โอกาสนะตรงนี้เป็นดีที่สุด
เพราะว่าหนึ่งกระแสของบุเภสันนิวาสเกิดขึ้น

มันต้องโยนไปถึงเยาวชนแล้ว

โดยทุกวันนี้ผมเปิดเป็นชมรม
การเพาะต้นกล้างานศิลป์ไทย
เปิดเป็นชมรมแล้วก็สอนเด็กตั้งแต่อายุแปดขวบขึ้นไป

คุณจะชอบหรือไม่ชอบแต่ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องเรียนรู้มัน